แน่ใจเหรอจ๊ะเพราะว่าพอเห็นโต้งปุ๊บนึกถึงแฟนเขาทันทีเลยนะคะ
มะปรางนั่นเองค่ะพักหลังมานอกจากงานแสดงจะปังแล้วนะคะ
มาทำธุรกิจด้วยแล้วก็มีหุ้นส่วนก็เป็นเพื่อนซีสาวสวย
น้ำตาลพิจักษณานั่นเองนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะ
คู่ซีคู่นี้บอกเลยว่าโชคดีนะที่เป็นเพื่อนแล้วแบบไม่ทะเลาะกันเลย
ทำธุรกิจด้วยกันก็ไม่เคยมีปัญหากันค่ะ
และปีนี้เห็นบอกว่าจะกลับมาดันธุรกิจให้เห็งปังมากกว่าเดิมอีก
ส่วนพอถามเรื่องหัวใจเนี่ยถามว่าระหว่างมะปรางกับน้ำตาล
เอาจริงคู่ไหนหวานกว่ากัน
เดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาของทั้งคู่กันนะคะ
ยิงคำถามไปปุ๊บโดยเฉพาะสาวปรางเนี่ย
ผมเนี่ยรักมากและผมเนี่ยมาก่อนใครอย่ามายุ่งเลยนะ
อะหวานเบอร์นี้แล้วพี่ไผ่พาทิศของน้องน้ำตาลจะสู้ได้หรือเปล่า

รู้ทีหลังพี่อีกว่าพี่ไปสัมภาษณ์ใช่ไหม

เขาก็จะไม่ได้แบบมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ถูกถามเรื่องอะไร

ปกติค่ะราบรื่นดีค่ะเจ็ดปีแล้ว

ตอนนี้อยู่เกาะเต่าค่ะ

มีความชอบไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ดีค่ะตอนนี้เราก็มุ่งมั่นทำธุรกิจกับเพื่อนไป
น้ำตาลเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกันเอะอะไผ่เข้าป่าเดี๋ยวก็ไปทะเลแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ รักธรรมชาติแต่เข้าใจกันก็โอเคแล้วเนาะ ใช่แล้วค่ะ